คุณผู้ชมครับเรื่องของการเปิดประเทศเนี่ยไม่ได้คุยกันมาพักใหญ่ ค่ะ
วันนี้มีการประชุมของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาตินะครับ
หลังการประชุมวันนี้นะครับนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับ
ท่านเปิดเผยนะครับบอกว่าการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติในวันนี้
ได้คุยกันเรื่องของโควิด สิบเก้า การแพร่ระบาดในช่วง สี่ สัปดาห์ที่ผ่านมา
ถือว่ามีแนวโน้มดีขึ้นจำนวนผู้ติดเชื้ออยู่ในสถานะคงตัว
ทำให้คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติมีมติ
จะนำเสนอต่อที่ประชุมของสบคนะครับให้ดำเนินการสี่เรื่องด้วยกัน
เห็นชอบให้มีการเปิดประเทศแต่เปิดประเทศอย่างปลอดภัยนะครับท่านผู้
นะครับพูดง่ายคือเราต้องเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่กับโควิดให้ได้นี่นะฮะ
ผลดีก็คือจะไม่ต้องปิดโรงงานแรงงานก็ทำงานได้ได้ค่าจ้างเศรษฐกิจก็ไปต่อได้
เป็นเรื่องของกฎกระทรวงสองฉบับนะครับจะกำหนดแนวทางปฏิบัติ
เกี่ยวกับเรื่องของภาษณะจากต่างประเทศที่จะเข้าไทย
ทั้งทางบกหรือว่าเรือหรือว่าอากาศนะฮะแล้วก็สี่
สนับสนุนให้มีผู้แทนของสมัชชาสุขภาพจังหวัด
มีส่วนร่วมในการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด
อันนี้นะฮะแต่ว่าที่สำคัญก็คือข้อหนึ่งนี่แหละ ค่ะ
การเปิดประเทศอย่างปลอดภัยนะครับ
คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติก็ประชุมกันวันนี้นะครับ

มติที่ออกมาแบบนี้แน่นอนว่าหลายคนก็อาจจะบอกว่า
แสดงว่าที่ท่านนายกบอกว่าเคยบอกว่าจะเปิดประเทศให้ได้ภายใน๑๒๐วัน

เรื่องนี้อธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่า
ทุกอย่างเป็นไปตามนโยบายเปิดประเทศหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
แต่ไม่ได้หมายถึงเปิดหมดทั้งประเทศ
ซึ่งเป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันมันมีตัวแปรที่ต้องพิจารณาอีกมาก
เนื่องจากตอนประกาศนโยบายตอนนั้นเนี่ย
เปิดประเทศภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ย
ยังไม่มีการระบาดของสายพันธุเดลต้า
ตอนนี้ต้องประเมินสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องต่อไป

ถ้าจะเปิดประเทศหรือไม่อย่างไรเนี่ย
มาดูตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ในแต่ละวันกัน
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากจากการแถลงของสวบควันนี้
ผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย
รักษาหายแล้ว สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ราย
รักษาหายแล้วก็คือค่อนข้างจะสูงหน่อยนะคะ
ผู้เสียชีวิตสองร้อยสี่สิบสองศพ
เสียชีวิตสะสม เก้าพันสี่ร้อยหกสิบแปด ศพ
ยอดผู้ติดเชื้อสะสมเป็นล้านนะคะหนึ่งล้านหกหมื่น

ผู้ที่ยังรักษาอาการอยู่เนี่ยค่ะมีอาการหนักเนี่ย

ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ ราย
เรื่องของการฉีดวัคซีนสำคัญสร้างภูมิคุ้มกันหมู่
ฉีดวัคซีนสะสมรวมแล้วประมาณ ยี่สิบเจ็ด ล้านกว่าโดสนะคะ

ถ้ารวมทั้งสามเข็มเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามเนี่ย
รวมแล้วก็ประมาณสองแสนได้ ต่อหนึ่งวันนะคะ

สะสมรวม ยี่สิบเจ็ด ล้านโดสแล้วนะครับ